งานไทยที่ยังคงรอคอยความช่วยเหลือจากรัฐบาลไทย
ยังคงอยู่กันที่อิสราเอลจำนวนมากเลยนะคะ

แรงงานไทยที่ชื่อว่าคุณกฤษณชัยวิวัฒนาวิลัย
แบงค์อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดน่าน
คือบอกว่าอยู่ห่างจากจุดโจมตีเนี่ยไม่เท่าไหร่
ต้องแบบหลบซ่อนพยายามที่จะช่วยเหลือตัวเอง

ให้ดูแลตัวเองช่วยเหลือกันเอง
อยากให้รัฐบาลไทยช่วยเหลือพากลับมาเมืองไทยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นคลิปขณะที่กลุ่มฮามาส

พื้นที่ของอิสราเอลตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่เจ็ดตุลาคม
คือแรงงานไทยที่อยู่ในแคมป์คนงานถ่ายเอาไว้นะคะ
จะได้ยินเสียงระเบิดเป็นระยะระยะเลย
คุณกฤษณชัยวิวัฒนาวิลัยหรือแบงค์อายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน

ไปทำการเกษตรนะคะปลูกมะเขือเทศและกะหล่ำอยู่ได้สามเดือนค่ะ
แล้ววันเกิดเหตุเป็นวันหยุดหกโมงเช้าหลับอยู่ในแคมป์
ได้ยินเสียงตู้คอนเทนเนอร์สั่น
เพราะกลุ่มฮามาสโจมตีทางอากาศห่างออกไปแค่กิโลเดียว
มีคนตะโกนบอกให้หลบในบังเกอร์
ก็รีบหลบแต่ก็ยังถ่ายภาพเอาไว้นะคะ
เพราะว่าคืออยากจะให้เห็นว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
คือตอนแรกเนี่ยคุณแบงค์ยอมรับว่า
ด้วยความที่ไปอยู่ได้ไม่นานก็ไม่ได้รู้สึกกลัวเท่าไหร่
แต่พอผ่านไปสักสองชั่วโมง
เริ่มมีเพื่อนแรงงานที่นั่นนะคะส่งคลิปมาให้ดูเรื่อยให้ดูเรื่อย
เห็นเลยว่ากลุ่มฮามาสบุกไปในแคมป์คนงาน
ยิงคนตายทีนี้เริ่มกลัว
เริ่มรู้สึกว่าในแคมป์มันไม่ปลอดภัยแล้วอะค่ะ
แรงงานไทยในอิสราเอล นะ สุดท้าย วิ่ง ไปหลบอยู่ในสวนมะเขือเทศ

ระเบิดก็กลัวครับ กลุ่มก่อการร้ายก็กลัว
ผ่านไปสองสามชั่วโมงเริ่มมีผู้ก่อการร้าย
ก็ เขาก็ส่งคลิปมาในกลุ่มว่าพวกฮามาสมันไล่ยิงตามแคมป์
ทีนี้เราก็อยู่ในแคมป์ก็กลัวแล้วก็วิ่งออก ออกแคมป์ไปอยู่ตามสวน
ไม่มีป่าไม่มีอะไรเหมือนที่บ้านเราคือเราจะไปหลบไง
คือมันแค่มีคำที่เราไปปลูกพวกสวน มะเขือเทศแล้วก็กะหล่ำข้างใน
แล้วเราก็เข้าไปนั่งอยู่อย่างนั้นครับไปหลบอยู่อย่างนั้นแค่นั้นเอง

คุณผู้ชมคะแล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะคนงานที่เป็นคนไทยยี่สิบหกคนนะคะพี่อุ๋ย ครับ
อยู่กันแบบหวาดภาวะมาก
ย้ายไปอยู่แคมป์คนงานที่อยู่ใกล้บ้านในจ้าง

ในจ้างเนี่ยหนีไปตั้งแต่วันแรกของการโจมตีแล้วอะค่ะ
แล้วส่งข้อความมาบอกหัวหน้าคนงานว่า

แรงงานก็เลยดูแลกันเองกลางคืนก็หลับได้ไม่เต็มที่

อาหารการกินก็ตุนกันเอาไว้นะคะ
สัปดาห์ก่อนก็ยังพอมีเหลือไว้ทำกินกันได้บ้าง
แล้วก็มีร้านเปิดช่วงกลางวัน
แต่ถึงแม้ร้านเปิดนะคะก็ไม่มีใครกล้าออกไปจากที่พัก
ทุกวันนี้การพอตกดึกมายังไม่กล้านอน ได้ยินเสียงอะไรก็กลัวไปหมด
ผวาอยู่เรื่อยพี่ใช้ชีวิต ลำบาก จะไปไหนก็กลัว อืม
ขนาดตอนดึกเราปวดท้องอะไรอย่างนี้ยังไม่กล้าลุกเข้ามาเข้าห้องน้ำ
คิดถึงแบบอยากกลับไป เพราะว่าจังหวะนั้นที่ผมหนีคือ
ผมคิดว่าผมจะไม่มีโอกาสกลับไปเห็นครอบครัว คุณแบงค์
คือเล่าทั้งน้ำตาเลยอะค่ะบอกคิดถึงบ้านมากภรรยาเพิ่งคลอดลูกได้เดือนเดียว
ได้เห็นแต่รูปยังไม่เคยได้กอดลูกเลยนะคะ
ติดต่อไปขอความช่วยเหลือจากหลายหน่วยงาน อืม
คำตอบมาว่าให้รอก่อนแต่ล่าสุดคุณผู้ชม
มีข่าวดีคือมีล่ามโทรศัพท์ไปบอกคุณแบงค์

อยากจะออกไปจากจุดที่มันอันตรายอะนะคะ

คิดถึงคุณพ่อคุณแม่คิดถึงภรรยาและ
อยากกลับมากอดลูกค่ะ
เดี๋ยวสถานการณ์ตรงนี้เดี๋ยวตามให้ต่อแน่ๆนะฮะท่านผู้ชมครับ